ก็จดทะเบียนกับผู้ชายได้คือทุกเพศอ่ะผู้หญิงก็จดทะเบียนกับผู้หญิงได้ใช่คนรักเพศเดียวกันก็จดทะเบียนได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งเรื่องเนี้ยสังคมเปิดกว้างอยู่แล้วต่างประเภทก็โรนโรงกันเยอะมากใช่ในไทยเราเองทุกวันนี้ก็เปิดกว้างทางเพศค่ะนะครับยอมรับกันอย่างสบายสบายไม่ต้องมีการจำกัดอะไรนะ
ขานอะไรกัน แต่ระหว่างการแถลงข่าวเนี่ยแหละ มันมีปัญหาเกิดขึ้น มันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้น จาก การแถลงข่าวแล้วมีการเรียกร้องลักษณะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวไปดูนะฮะกลุ่มคนที่เข้ามายื่นข้อเรียกร้องเนี่ยมีอยู่คู่หนึ่งเป็นแบบนี้ครับ
ปัญหาก็คือมันคือสถานที่ราชการรัฐสภา การแถลงข่าวหลายกลุ่มหลายภาคประชาชนหลายองค์กรก็เคยมาแถลงข่าวก็ ใช่ค่ะ
พูดแถลงมีป้ายมีตัวหนังสือข้อความอะไรก็ว่าไป
แต่ลักษณะแบบนี้ฮะตอนที่มายื่นหนังสือต่อนางมุกดาพงสมบัติ
ประธานคณะกรรมธิการกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการ
กลุ่มชาติภัณฑ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศ
เรียกร้องให้สภาผู้แทนตั้งคณะทำงานพิจารณาแก้ไข
กฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องเงื่อนไขการสมรส
ให้ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน

แต่พอไปเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เข้าคนก็โอ้โหวิภาควิจารณ์กันหนักเลย
นางสาวผ่องศรีธาราภูมิหัวหน้าคณะทำงานการเมือง
ของประธานสภาผู้แทนรัศดรก็ออกมาชี้แจงเลยนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยระเบียบหลักเกณฑ์ของการใช้ห้องแถลงข่าวของรัฐสภา

ซึ่งการแถลงข่าวเนี่ยอย่าทำพฤติกรรมที่ส่อไปในทางอนาจารย์
เขาห้ามอยู่แล้วห้ามแสดงออกเชิงลามกอนาจารย์
ที่ผ่านมาหลายครั้งก็มีการละเมิดกติกาข้อบังคับอยู่บ่อย
ก็ต้องเข้มงวดคัดกรองการแถลงข่าวให้เป็นไปตามระเบียบด้วย
เนื่องมาจากสถานที่นะคะคือรัฐสภา

นายธัญวัฒน์กมลวงวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่
ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่พากลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศไปยื่นหนังสือ
ก็เลยออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ขาดคิดไม่ได้เตรียมการ
ก็เดี๋ยวจะเชิญบุคคลทั้งสองคนมาว่ากล่าวตักเตือนต่อไป ครับ